คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงปีที่แล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นปีทองจริง
ของแน็กชาลีแล้วก็น้องอาเทอร์หลานของเขาเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยโอ้โห
รีวิวสินค้าจนได้รับฉายาว่ารีวิวขั้นเทพกันไปเลยจ้าและก็ตอนนี้ค่ะยังคงมีงานติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
แน็กเขาบอกเอาไว้ว่าขอพักแป๊บขอเคลียร์พื้นที่ในไอจีให้มันเข้าสู่สภาวะปกติบ้าง
เอาจริงๆในอินสตาแกรมของเขามีอะไรที่ปกติบ้าง เออตั้งแต่กิน อะไรอะเออ จริง
เขาเรียกว่าอะไรอาหารปลาแล้วก็รีวิวต่างที่มันไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ส่วนงานอีเวนต์คู่อาหลานแน็กบอกว่าก็ปฏิเสธไปหลายงานนะครับเพราะอยากให้ลูกค้าลองจ้างแค่น้องอาเธอร์คนเดียวดูบ้าง
ส่วนเรื่องที่เจ้าตัวกลุ้มใจไม่หายเห็นจะเป็นการที่แฟนคลับรุ่นใหญ่เขามาขอถ่ายรูป
คือถ่ายรูปมันปกติพี่ แต่ว่าแฟนคลับรุ่นใหญ่คนนี้เขามาขอจับเป้า ค่ะ
เอาสิคะคุณผู้ชมขางานเข้าเต็มๆหนุ่มแน็กจะว่ายังไงของขึ้นหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
ไป
บางคนลวนลามเยอะเกินเนี่ยนักแสดงก็อาจจะแบบไม่ได้ชอบจริงก็ได้
ผมเป็นขอเป็นตัวแทนที่กล้าพูดเลยหรือกันอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ผมเนี่ยแบบบางทีแบบป้าแม่บ้านบางทีก็เวลาผมเข้าห้องน้ำชายผมก็ต้องเริ่มระวังแล้ว
เราดันไป present ไงแล้วมันไม่จริงด้วยไงถ้าเขามาเห็นว่ามันไม่จริงเดี๋ยวเขาจะแบบเอ้ยอะไรเงี้ย
พวกที่แบบเข้ามาแล้วแบบว่า เหมือนแบบกึ่งแบบพยายามให้มือมันโดนตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ย
มีจริงนะ สมมุติพอเริ่มลงล่างผมก็เฮ้ยหลบเงี้ยแค่นั้นแหละ
ผม present ไปผมก็พูดอยู่แล้วผมพูดเล่นนะฮะผมพูดให้แบบว่าสนุกสนานตลก
เพราะว่าแบบเราเริ่มพูดแล้วคนเริ่มแบบตลกอะคนชอบเราก็เออคนก็ถามเราแล้วก็ขำๆไป
นี่ไง รีวิวผิดจุด เออ
จริงก็ตัวเองเป็นคนรีวิวมาตลอดโฆษณาของตัวเองมาตลอดว่าโอ้โหใหญ่มหึมา
คนเขาก็อยากรู้สิจริงหรือเปล่าใหญ่จริงหรือเปล่า
ก็เลยอยากจะมีการเทสดูบ้างพอเขาเทสก็กลัว
กลัวว่าจะไม่สมคำร่ำลือที่ตัวเองเคยพูดเอาไว้

ใช่ อันนี้ก็ผ่านไปนะจ๊ะสายฮาอย่างหนุ่มแน็กชาลีมาต่อ